ท่านผู้ชมครับดูถนนที่สมุทรปราการหน่อย
กล้องหน้ารถคันหนึ่งและกล้องหลังรถคันนี้ด้วย
สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
ฝาท่ออยู่กลางถนนไปดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่ฮะ นี่กล้องหน้ารถ กระบะคันข้างหน้าเนี่ย ค่ะ
เหยียบฝาท่อแล้วมันลุด พอขับคล่อมมาก็ปึ้ง
ค่ะ กระแทกด้านล่างแต่อันนี้คือกล้องหลังของเขา ใช่
คือรถคันนี้ก็ ขับช้าแต่ไม่แน่ใจว่าอาจจะมองไม่เห็น
หรืออย่างไรแล้วตกลงไปแบบนี้หรือเข้าใจว่าจะข้ามพ้น
ก็อาจจะ อาจจะเห็นแต่อาจจะไม่แน่ใจว่ามันมันลึกหรือมันแบบไหนอะไร
เป็นหลุมอะไรยังไง คือประเด็นคือมีคันนึงทับฝาท่อ
แล้วฝาท่อมันเปิดอีกคันนึงขับมาชนฝาท่อเลย
แล้วพอคันนี้คือตกลงไปในท่อเลย เนี่ยตรงเนี้ย
คือถ้ามองด้วยสายตาจากคนขับรถอาจจะดู เอ๊ะไม่รู้มันยังไง
หรือเปล่าใช่ไหมหรือหักหลบไม่ทันหรือเบรกไม่อยู่หรืออะไรยังไง
เนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าสองคันนี้ เขา รับไปเต็มเต็ม แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ใช่ค่ะ
ว่าเป็นอันตรายอะไรนะครับท่านผู้ชมครับแต่รถเนี่ยเสียหายนะครับ
นี่เป็นช่วงถนนสุขุมวิทย์จากตลาดปากน้ำมุ่งหน้าไปทางบางปู
แถวตรงข้ามอาคารอู่ซ่อมรถไฟฟ้าสายสีเขียวครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพิชิตนาทองบ่อนะครับ บอกว่ารถของเขา หูเกี่ยวลากรถด้านหน้าถูกกระแทก
จนมันพับงอไปติดกับคัสซีด้านล่าง
ส่วนรถเก๋งสีดำคันข้างหลังเนี่ยที่กล้องหลังรถ

มีรถพลิกอัพคันหนึ่งเหยียบฝาท่อ
แล้วก็กระเด็นขึ้นมาผมก็ชนไปครับ
ชนไปทีนี้ผมก็จอดแป๊บนึง
ว่าจะแวะดูรถครับแวะดูรถตัวเองที่ข้างทาง
ผมยังไม่ได้คิดว่ามันจะมีคนตกหลุมเป็นหลุมลักษณะนั้นนะครับ
ทีนี้ผมก็แอบมาสักพักหนึ่งผมก็มองกระจกหลังไปดูก็
เห็นรถเขาจอดไฟกระพริบแล้วผมนึกว่าชนกันนะครับ
อ่าตอนนี้ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เขาเอาแผ่นคอนกรีต
วางปิดทับฝาท่อไว้อีกทีนึงแล้วก่อนหน้านี้เหมือนกับเอายางมาต่อยนะ
มาปูปูไว้แล้วมันก็คงจะแบบไม่สนิทอะนะมันไม่แน่น